ช่วงบ่ายวันนี้นะครับมาติดตามความพร้อมของทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่อง
ก็จะแข่งขันเกมที่สองของศึกอาเซียนครับในวันเสาร์นี้นะครับ
สิบเอ็ด ธันวาคมเวลาไทยคือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เมื่อวานมีการลงฝึกซ้อมกันสองครั้งนะครับในช่วงเช้า
แล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยปรับเวลาซ้อมเป็นช่วงค่ำเพื่อให้ใกล้เคียงกับเวลาในการแข่งขันจริงด้วย
แล้วก็มีการไปเดินทางดูเกมคู่ระหว่างพม่าที่เอาชนะตีมอร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ศึกษาคู่แข่งเอาไว้บดินทร์ผาลาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าจะพยายามแก้ไขข้อบกพร่องในการจบสกอร์ของทีม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีโอกาสยิงเยอะมากแต่ว่าได้เพียงแค่สองประตูเท่านั้นนะครับ
แล้วก็รูปแบบการเล่นที่หวังให้มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากได้นักเตะเกือบจะฟูลทีมแล้วนะครับ
ก่อนจะเจอกับทางเมียนมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
บดินผาลาแนวรุกจากสโมสรการท่าเรือ
ตัวจริงเกมแรกกับตีมอร์ก็บอกว่า
แล้วก็ฝึกซ้อมทำได้อย่างเต็มที่
คิดว่าทีมชุดนี้มีศักยภาพที่ดีมาก
โดยเฉพาะหลายคนที่เป็นรุ่นพี่ไปค้าแข้งในต่างประเทศ
ก็เอาประสบการณ์มาเติมเต็มให้กับทีมได้
การซ้อมในช่วงนี้ไทยก็เน้นเรื่องของการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายนะครับ
เพราะว่าเกมล่าสุดกับตีมอร์โอกาสมันเยอะมาก

ซึ่งเกมกับเมียนมาก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
แมตช์แรกเสร็จก็กลับมาซ้อมเต็มทีมนะครับ ก็ทุกคนร่างกายฟิตเต็มที่ครับ ผมว่าเป็นชุดที่ที่ดีนะครับ มี พี่ๆที่กลับมาจากที่กลับมาจากเล่นต่างประเทศครบครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนได้มารวมกันครับทำให้ภายในทีมมีแต่ผู้เล่นที่เก่งๆครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเน้นเรื่องการจบสกอร์
เพราะว่านัดที่แล้วมีโอกาสเยอะแต่ทำทำได้ไม่ไม่เยอะครับ พยายาม ทำผลงานตัวเองให้ให้ให้ดีที่สุดครับ

แล้วก็อินโดนีเซียเจอกับกัมพูชา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
โปรแกรมทีมชาติแบบนี้ก็ยังเป็นช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในไทยลีกของบ้านเราด้วยนะครับ
บีจีปฐุมก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าคว้าตัว ประสิทธิ์พดุงโชค
ผู้รักษาประตูในวัย สามสิบเก้า ปีจากโปลิศเทโรเข้ามาร่วมทีมในช่วงเลกสองเป็นทางการ
ส่วนสโมสรสุพรรณบุรีเอฟซีก็แถลงในการปล่อยตัวสุพรรณทองสงก่อนหลังของทีมเป็นที่เรียบร้อย
หลังหมดสัญญากับทีมสุพรรณก็มีการโพสต์นะครับขอบคุณเจ้าเชนด้วยที่อยู่กับทีมมาตลอดสี่ปีที่ผ่านมา
ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดหลังจากนี้ก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางฟุตบอลต่อไป
ซึ่งสุพรรณทองสงฆ์จะ เข้าไปอยู่กับทีมแบงคอกยูเนเต็ดนะครับ
ตามข่าวที่บอกว่าเหลือเพียงแค่การเปิดตัวเท่านั้นนะครับ
ส่วนเส้นทางที่มาอยู่กับสุพรรณบุรีเอฟซีนั้นก็ย้ายมาในช่วงเลขที่สองของปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ